ชายชาวต่างชาติที่ไปก่อเหตุที่ขอนแก่น
ที่ร้านนวดที่ไปทำร้ายเขา
พนักงานนวดแผนไทยไปข่มขืนเขาด้วย
จนเขาเจ็บสาหัสวันนี้จับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

ไปดูช่วงที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปจับตัวชายชาวต่างชาติคนนี้นะครับ
ผู้ชายคนนี้ครับท่านผู้ชมครับตำรวจเนี่ยไปจับได้ตอน
โมงเช้าวันนี้นะฮะ ทั้งชุดสืบสวนทั้งตมด้วย
ตำรวจท่องเที่ยวด้วยตำรวจภูทรภาคสี่ด้วย

ขอนแก่น จับกลุ่มตัวชาวต่างชาติคนนี้ ท่านตามข่าวกันมาสองสามวันแล้ว ค่ะ
นายโรเบิร์ตแอนดรูกอดอนอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวอเมริกัน
นะฮะคือไปพักอยู่ในคอนโดแห่งหนึ่งในซอยนานาเหนือที่กรุงเทพครับ อุ้ย
วัยสี่สิบห้าปีในร้านนวดแผนไทยที่อำเภอเมืองขอนแก่นทำร้ายเขาข่มขืนเขาด้วยจนเขาบาดเจ็บสาหัส
ก่อเหตุเอาไว้ยี่สิบเจ็ดกันยายนค่ะนี่ฮะวันนี้สองตุลาคมอืม
จับได้แล้วนะครับนายโรเบิร์ตสวมเสื้อยืดตัวนี้สีเขียว
กางเกงขาสั้นสีดำคือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปคุมตัวเนี่ย
กำลังจะเช็คเอาท์ออกจากที่พักในคอนโดแห่งนี้นะฮะ ค่ะ
เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะกำลังจะเช็คเอาท์คงกะจะหนีต่อครับ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยมีภาพในกล้องวงจรปิดนี่ฮะ
ตอนที่กำลังจะเช็คเอาท์นะครับเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที
อันนี้ยังห้าสิบสี่นาทีใกล้จะห้าสิบห้าแล้ว
ตำรวจเนี่ยมารออยู่แล้ว คือตำรวจเห็นบอกว่าตำรวจกำลังจะขึ้นไปหาไปจับถึงคาห้อง
เพราะว่าได้ข่าวมาแล้วรู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนพักห้องเบอร์อะไร
ว่ามาอยู่ที่นี่ คือนายโรเบิร์ตเนี่ย ออกมาพอดี
อ่านี่ค่ะ ในหมวกกันน็อกที่เห็นอยู่ในกล้องวงจรปิดก็สะพายมาด้วยนะ ขนข้าวขนของ
โอ้โหกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรด้วยสุดท้ายลงมาเนี่ยจะเช็คเอาท์โดนเลยฮะ
โดนเช็คบินก่อนเลยค่ะ ลงลิฟต์มาถึงชั้นล่าง
ตำรวจแสดงหมายจับแล้วควบคุมตัวทันทีอืมนะนี่ฮะ
ห้าวันครับหลังจากเกิดเหตุที่ไปก่อคดีเอาไว้ค่ะ
คือแต่ผู้ชายคนนี้ต้องจับนะฮะใช่ไหม โอ้เป็นภัยสังคมเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่ พนักงานร้านนวดแผนโบราณที่ขอนแก่นที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสคนเดียวนะครับ
ระหว่างทางก่อนจะมาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยโอ้โหมีคนที่เขาเกือบตกเป็นเหยื่ออีกหลายคน
ค่ะ นี่ฮะแสดงหมายจับแล้วก็นี่ครับ จับกลุ่มนะครับ
ตามรายงานของชุดสืบสวนเนี่ย ผู้ต้องหาเนี่ยเดินทางเข้าไทยมาทางท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ยี่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมานะครับต้นปีที่ผ่านมา
แล้วก็ระบุจังหวัดที่พำนัก ตามข้อมูลที่เขาให้ไว้กับตมนะฮะ
บอกว่าจะพำนักอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญ แล้วยื่นคำร้องขอต่อวีซ่า
ที่ด่านตมสมุยสุราธานี นะ ตอนนั้นเนี่ยบอกว่า
ขอต่อวีซ่าอยู่ไทยต่อเนื่องจากสถานการณ์โควิดค่ะนะ
ตอนที่ไปต่อวีซ่าที่ตมสมุยสุราธานีระบุว่าจะไปพักอาศัยที่คอนโดมิเนียม
ที่กรุงเทพอืมอ่านี่นี่ขั้นตอนของการเดินทางมาอยู่ในไทยของเขานะ
ค่ะ ค่ะ แต่ไปก่อเหตุที่นู่นขอนแก่นอะ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ได้แถลงข่าวเรื่องการจับกลุ่มตัวชายชาวต่างชาติคนนี้คนร้ายคนนี้นะครับ
หลังจากคุมตัวได้ที่คอนโดแถวซอยนานาเหนือในกรุงเทพนำมาแถลงข่าวนะครับแถลงข่าวที่
ผู้ต้องหาถูกจับกลุ่มที่คอนโดมิเนียมในซอยนานานะครับของกลางมีเสื้อผ้ามีทรัพย์สินมีหมวกกันน็อกและจักรยานยนต์ที่ใช้ในการขี่หลบหนี ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงนะ
ผู้ต้องหาอ้างว่าทำร้ายหญิงสาวชาวไทยที่เป็นพนักงานนวดแผนโบราณในร้านที่ขอนแก่นเนี่ย
เพราะเกิดอารมณ์ทางเพศ
บอกว่าก่อนก่อเหตุไปซื้อยาบ้าจากเอเย่นรายย่อยในขอนแก่นมาเสพหนึ่งเม็ด
โอ้โหนี่ถึงขั้นรู้เลยนะไปซื้อยาบ้าเสพที่ไหน ค่ะ
แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนมีอารมณ์ทางเพศรุนแรงนะ
ไปที่ร้านนวดเห็นว่าในร้านมีพนักงานหญิงอยู่คนเดียว
ก็เลยลงมือ โดยบอกว่าไม่เคยรู้จักอะไรกับเขามาก่อน ค่ะ
หลังจากนั้นขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะบอกว่าหนีไปตามถนนมิตรภาพ
แล้วเชื่อไหมฮะท่านผู้ชมครับเพิ่งก่อเหตุที่ร้านนวด ที่อำเภอเมืองขอนแก่น
ขี่จักรยานยนต์หนีไปได้ครึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะ
ไปก่อเหตุกระทำอนาจารย์เด็กหญิงอายุสิบสองปีนะฮะโอ้โห
คือระหว่างทางระหว่างทางที่ขี่รถผ่านน้องเขาขายน้ำผึ้งอยู่ริมถนน
ในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ไปเจอเด็กหญิงสิบสองปีขายน้ำผึ้งอยู่ไปกระทำอนาจารย์เขานะ

โอ้โหแล้วพอเนี่ยเด็กเขาจะหนงจะหนีไปต่อยเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วบอกตอนที่หนีอยู่เนี่ยไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยถูกตำรวจไทยออกหมายจับ
เหรอคะ เดี๋ยวฟังดูนะฮะที่ตำรวจแถลงนะครับ

คือลักษณะว่าถ้าที่ที่ทำทำได้คราวนี้เพราะว่า หมอนวดอยู่คนเดียว
ถ้าเกิดพอดีถ้าไปร้านอื่นถ้ามีหลายคนเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ
แต่ว่าพฤติกรรมเขาจะมีลักษณะที่ มีความลักษณะที่ผิดปกติ
เขาให้การในเบื้องต้นว่า

เขาได้เสพยาบ้านะครับแค่หนึ่งเม็ดเขาบอกว่าเขาเพิ่งเสพครับ
เพิ่งเสพในวันนั้นจึงก่อเหตุในวันนั้น
ประวัติของนายโรเบิร์ตที่ตำรวจตรวจสอบพบว่าเคยมีประวัติ
ก่อคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นที่สหรัฐที่ประเทศของตัวเองมาก่อนแล้วนะครับ
เข้าออกไทยมาสามครั้งมีภรรยาเป็นคนไทยนะฮะ
ก็เลยใช้วีซ่าอุปการะครอบครัวเวลาที่มาอยู่เมืองไทยอะไรประมาณอย่างนี้
คือเลิกกับภรรยาคนไทยไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ
คือภรรยาคนไทยบอกว่านายโรเบิร์ตเป็นคนที่มีความต้องการทางเพศสูง
แล้วค่อนข้างจะสาดิตอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้เธอรู้แล้วเธอสามารถรับรู้ได้แล้วว่า
ตอนนี้ตำรวจจับตัวคนร้ายได้นะฮะแล้วก็ฝากขอบคุณตำรวจมาด้วยที่จับคนร้ายได้
การจับกลุ่มตัวนายโรเบิร์ตได้ในวันนี้ตำรวจบอกว่าเช็คข้อมูลของนายโรเบิร์ต
จากที่ลงทะเบียนเอาไว้กับทางตมตอนเข้าไทยนะแล้วก็ไล่ตามหาตามแหล่งพำนักต่าง
จนสุดท้ายมาเจอที่คอนโดในซอยนานาเหนือกรุงเทพ ก็จะส่งตัวไปที่สพเมืองขอนแก่นนะครับ
เจ้าของคดีนะครับถูกแจ้งข้อหาไว้คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้รับอันตรายสาหัส
แล้วก็ข่มขืนกระทำชำราวด้วยกักขังหน่วงเหนียวด้วย และอีกหนึ่งข้อหาวันนี้ตำรวจแจ้งเพิ่ม
คือกระทำอนาจารย์เด็กหญิงวัยสิบสองปี นี่ฮะระหว่างทางเนี่ยไปก่อเหตุอีก อืม
เราไปที่ห้องเช่ารายวันเป็นอาคารหกชั้นที่นายโรเบิร์ตมาพักอยู่นะครับบนชั้นสาม
พนักงานเนี่ยบอกว่านายโรเบิร์ตมาเมื่อสามสิบกันยายน ก่อเหตุที่ขอนแก่นยี่สิบเจ็ดกันยายนใช่ไหม
มาที่นี่เนี่ยสามสิบกันยายน มาถึงใช้หนังสือเดินทางยืนยันตัวตนในการขอเข้าพัก สามวันให้หลัง
ก็เข้าพักแบบรายวันราคาค่าห้องวันละห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทใช้เงินสดจ่ายนะฮะ
ไม่มีทีท่าปกติว่าไปก่อเหตุอะไรยังไงมาวันต่อมาเนี่ยที่ขอพักต่อเพราะเขาเป็นวันต่อวัน
วันที่สองเนี่ยขอพักต่อแต่บอกขอลดค่าเช่าด้วยได้ไหมแต่ทางที่พักเขาบอกไม่ได้เขาก็อยู่นะ
จนกระทั่งวันนี้ ตำรวจเนี่ยมาแล้วเอารูปนายโรเบิร์ตมาให้พนักงานที่ ที่พักแห่งนี้ดู
แล้วก็จะให้พาไปที่ห้องของนายโรเบิร์ตนะครับกำลังจะขึ้นลิฟต์ ลงมาพอดีฮะ
จะเช็คเอาท์อยู่พอดี เจอกันที่หน้าลิฟต์เลยนะคะ
ที่รู้ก็คือตำรวจ มาเมื่อเช้านั่นแหละแต่เมื่อเช้าก็ดูข่าวแต่ก็ไม่ทันสังเกตไงว่าหน้าตาเดียวกัน
เพราะมันมองในโทรทัศน์แล้วมันก็มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ไง
ตำรวจก็บอกอย่าเพิ่งโทรหาลูกค้านะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขึ้นไปพร้อมกันเดี๋ยวขึ้นไปพร้อมกัน
จะให้ขึ้นมาเคาะ ห้องลูกค้าแต่พอดีลูกค้าลงไปก่อนลงไปพอดี

ตำรวจโชคดีมากมาไว
แล้วมันมีเรื่องที่ต้องบอกว่าแม่รอดปากเหยี่ยวปากกามาได้นะฮะ
กันยายนที่นายโรเบิร์ตมาเข้าพักที่นี่เนี่ย
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตอนสิบนาฬิกาห้าสิบนาที
นายโรเบิร์ตมาที่ห้องพร้อมกับผู้หญิงคนนึง
ซึ่งเธอเป็นพนักงานนวดแผนไทยเหมือนกัน

หญิงสาวคนนี้เปิดประตูออกมาจากห้องพักของนายโรเบิร์ตบนชั้นสาม
แล้วนายโรเบิร์ตเนี่ย ก็ออกมาจากห้องนะ
ระหว่างนั้นมีแม่บ้านที่เขาทำความสะอาดตามห้องต่างอยู่นะ
เขาก็จะมีรถเข็นแม่บ้านเข็นไปตามห้องต่างเพื่อทำความสะอาดเนาะ
นายโรเบิร์ตโผล่มาเนี่ย ไปขโมยผ้าเช็ดตัวของแม่บ้าน

เออจริงขอเขาก็ให้อะแหละ เออนี่ฮะ
คือพนักงานนวดคนนี้บอกว่าวันนั้นนายโรเบิร์ตเดินผ่านหน้าร้านเขา
ร้านเขาอยู่แถวที่พักแถวนี้

ก็ถามตามปกติว่าสนใจนวดไหม
ก็ตกลงราคากันนะห้าร้อยบาทต่อชั่วโมง

ระหว่างที่นวดนายโรเบิร์ตเล่าให้ฟังบอกเนี่ย
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาจากอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะ
เขาชอบตระเวนขี่รถเที่ยวทั่วไทย
นี่ฮะก็ไม่ได้มีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้น
แต่พอวันนี้มารู้ข่าวเนี่ย
ว่านี่คือคนร้ายที่ไปทำร้ายพนักงานนวดที่ขอนแก่นจนสาหัส

บอกโอ้โหตกใจมาก

โอ้โหโชคดีมากที่วันนั้นไม่ถูกนายโรเบิร์ตเนี่ยทำอะไร

เขาก็บอก ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากร้อยเอ็ด ใช่ค่ะแล้วอาจสามารถเขาบอกว่ามาจากอาจสามารถ มาจากอาจสามารถแล้วไปที่ไหนไม่อีกเขาบอก ไม่ได้บอกค่ะก็แค่นั้นค่ะหนูก็นวด
เขาเสร็จหนูก็ลงมา ระหว่างหนึ่งชั่วโมงเขามีอาการท่าทางจะลวนลามหรือจะ ชวนอะไรไหม เขานอนนิ่งเลยหรือว่า ไม่มี ค่ะ ค่ะเขาก็นอนนวด
เขาเหนื่อยเขาบอกเขาเหนื่อยเขาบอกอย่างนี้ค่ะ เขาก็ว่า
ไซเอทไอโซไซเอทเขาบอกเขาขับรถไปเที่ยวเรื่อยๆเขาก็บอกอย่างเงี้ยคุยกับเพื่อนอยู่ว่าทำไมเออ ก็ตกใจเหมือนกันคุยกัน
ส่วนแม่บ้านที่นี่นะครับบอกว่าตอนตำรวจมาเปิดรูป
นายโรเบิร์ตให้ดูยอมรับว่าจำหน้าไม่ได้จริง เพราะว่าเวลาที่นายโรเบิร์ตเขามาพักอยู่ที่นี่เขาใส่แมส ค่ะ
นะถ้าจะคุ้นก็คือรถจักรยานยนต์นั่นแหละ
พอตำรวจเอาให้ดูเนี่ยว่าเออผู้ชายขี่จักรยานยนต์แบบนี้เป็นชาวต่างชาติเนี่ยเขาบอก
โอ้โหชี้ให้ตำรวจดูเลย บอกเนี่ยจอดอยู่นี่ใช่เลยนี่ฮะ ค่ะ
ร่องรอยต่างนะครับที่ตำรวจเนี่ยตามมาเจอวันนี้นะครับ
ทีนี้สำหรับอาการของพนักงานร้านนวดที่ถูกทำร้ายนะคะ
จนอาการสาหัสเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ที่ห้องไอซียูเราได้คุยกับลูกชายนะคะ
ลูกชายบอกว่าอาการแม่เนี่ยตอนนี้สมองที่บวมเข้าสู่ภาวะเกือบปกติแล้ว
อาการดีขึ้นแต่แผลที่หน้าเนี่ยยังบวมช้ำอยู่มากนะคะ
แม่เขาสื่อสารได้ตอนนี้แค่พยักหน้ากับสายหน้าเท่านั้นครับ
แต่แม่เนี่ยรู้แล้วเพราะว่าเขาไปบอกแม่เองว่าแม่
ตำรวจจับคนร้ายได้แล้วนะแม่พยักหน้าตอบรับแล้วน้ำตาก็ไหลเลยค่ะ
เขาก็บอกเขาก็พยายามจะปลอบใจแม่บอกว่าเออมันผ่านไปแล้วนะ
ให้เรื่องเลวร้ายมันผ่านไปให้คนเลวรับกรรมที่เขาก่อเอาไว้
เขาบอกเขาสงสารแม่มากทุกครั้งที่พูดถึงเหตุการณ์นี้เนี่ย
จะร้องไห้ตลอดเลยแล้วเขาก็อยากขอบคุณตำรวจด้วยที่ตามจับตัวคนร้ายได้โดยเร็วนะคะ
อยากให้ตำรวจเอาเรื่องให้ถึงที่สุดทั้งเคสของแม่เขาและคนอื่น
รวมถึงน้องวัยสิบสองปีที่ถูกลวนลามถูกกระทำอนาจารย์ด้วยครับ
อยากให้ตำรวจนำตัวมาทำแผนด้วยเขาอยากเห็นหน้า
อยากจะไปคุยอยากจะไปถามว่ามาทำแบบนี้กับแม่ของเขาทำไม
อยากครับอยากดำเนินให้คดีให้หนักให้ถึงที่สุด
อาการแม่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

ขยับแขนลืมตาได้ครับ

ว่าจับตัวคนร้ายได้แล้วนะแม่แม่ก็ยักหน้าครับ
ก็ตอนผมพูดคุยกับแม่
แม่ผมก็มีน้ำตาไหลออกมาครับ
แล้วเราบอกแม่ว่ายังไง?

ว่าผมไม่ทิ้งแม่ผมอยู่กับแม่ตลอดอะไรอย่างนี้ครับ
คุณผู้ชมค่ะคือในร้านแต่ละร้าน

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจับพฤติกรรมของนายแอนดรูคนนี้ได้หมดเลยนะคะ
ร้านวันเกิดเหตุเก้าโมงห้าสิบสี่นาที

เข้ามาที่ร้านตรงไปที่เคาน์เตอร์
เสร็จแล้วปุ๊บพอเข้าไปตกลงว่าอาจจะหนวดทงหนวดไทยอะไรก็ว่าไปเนี่ย
ก็ไปนั่งรออยู่ที่โซฟาห้องนวดนะคะ
นี่ค่ะนี่นี่เข้ามาในร้านแล้วนะก็เหมือนคงตกลงกันว่าจะนวดอันไหนกี่ชั่วโมงอย่างไรนะคะ
เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะไปนั่งรอตรงโซฟา
พนักงานนวดก็จะมาเตรียมข้าวของให้ตามปกติ
ซึ่งตอนแรกที่เขาบอกว่าเขาเคยรู้จักกันหรือเปล่า
หรือมาชอบพอฝรั่งมาติดพันธุ์คุณพี่พนักงานนวดไหมอะไรอย่างนี้
ที่ดูจากกล้องวงจรปิดก็คือเขาดูเหมือนไม่รู้จักกันมาก่อนนะคะ

เธอก็ไปเตรียมของตามปกติแต่ก็จะเห็นว่าเออ
โรเบิร์ตคนนี้เขาก็แบบมองตามเนอะ
แล้วก็เนี่ยมองซ้ายมองขวาดูแบบสภาพร้าน
เหมือนกับพยายามมองด้วยไหมว่ามีกล้องวงจรปิดอะไรยังไงหรือเปล่า
ก็มองซ้ายมองขวามองขึ้นบนสักพักหนึ่งคุณผู้ชม
อยู่รูดซิปกางเกงตัวเองแล้วก็ควักอวัยวะเพศออกมา
โอ้โห คือเจตนาชัดเจนเลยนะแบบเนี้ย
แล้วก็เนี่ยค่ะเนี่ยรูดซิปกางเกง

อนุญาตจริงแล้วแล้วเขาก็เอาเสื้อมาคลุมเอาไว้

เสร็จปุ๊บพอพนักงานมาเชิญคนร้ายไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ตามปกตินะคะ
เวลานวดก็ต้องเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าที่แบบใส่นวดอะเนาะ ครับ
คือพนักงานเขาก็ไม่รู้ไงเพราะเขาก็เตรียมของอยู่คนเดียวเนี่ยเขาก็เชิญไป ครับ
เสร็จปุ๊บนายโรเบิร์ตคนนี้ตอนที่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เนี่ยค่ะแก้ผ้าเลยอะ
เดินออกมาหยิบผ้าไปอาบนงอาบน้ำ

จากนั้นเนี่ยนายโรเบิร์ตก็เอาอาบน้ำเสร็จก็เอาผ้ามาเช็ดตัวแล้วก็เข้าห้องนวด
ก็เหมือนจะปกติอะค่ะก็เหมือนนวดปกติจนกระทั่งสิบโมงห้าสิบแปดนาที
คิดว่าน่าจะใกล้ครบชั่วโมงที่นวดแล้วเพราะมันก็เกินเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วไง

ทางพี่พนักงานเขาเดินมาล้างมือที่ซิงค์
ซึ่งเธอก็พยายามดิ้นรนต่อสู้เอาชีวิตรอดจนหนีออกมาด้านนอกนะคะ

นายโรเบิร์ตก็ตามออกมาทำร้ายอะค่ะ
ซึ่งคือขออนุญาตเนี่ยจังหวะเนี้ย
คือเป็นจังหวะที่เธอไปล้างมือแล้วก็เหมือนถูกทำร้ายอยู่
มันมีภาพอย่างที่บอกวงจรปิดมันจับได้หมดอะคุณผู้ชม

ก็คือมันเป็นจังหวะที่นายโรเบิร์ตโยนร่างของเธอลงมาที่พื้น
จะไม่สามารถที่จะโอ้โหตะเกียกตะกายมาถึงหน้าร้านได้ คือถ้าฟังคำให้การจากลูกชายก็คือว่านอกจากที่แม่เขาเนี่ยจะโดนทุ่มลงพื้นแล้วเนี่ย
เห็นบอกว่าโดนเอาขวดอะค่ะขวดน้ำผลไม้อะครับ
ตีเข้าไปที่หน้าหลายครั้งจนหน้านี่คือโชคเลือดเละบวมไปหมดเลย
เขาบอกว่าแม่ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือไม่ได้ด้วยซ้ำ ก็เลยคาดว่าเธอก็คือคงจะมีสติ
แล้วแบบต้องถือว่าเธอยังหาวิธีการแก้ไขปัญหาในช่วงเวลานั้นได้ดีมาก
คือเธอไปเปิดน้ำจากก๊อกน้ำของร้าน คงเท่าที่จะเอื้อมถึง ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วน้ำเนี่ยมันก็ไหลจากร้านเนี่ยลงไปที่หน้าถนนเพราะว่าร้านเนี่ยอยู่ติดถนนพอดี ค่ะ
พร้อมกับมีคราบเลือดของเธอติดไปด้วย มันเป็นน้ำปนเลือดไหลออกมาแบบจากหน้าร้านเลย
ชาวบ้านแถวนั้นเอกใจว่าเอ๊ะทำไมน้ำอะไรมีเลือดไหลปนออกมาด้วย
ก็เลยมาดูกัน แล้วพอเจ้าของร้านเข้ามาเปิดกล้องวงจรปิดย้อนดูตอนหลังเนี่ย
เขาก็เห็นหมดเลย อ๋อผู้ชายคนนี้เข้ามาก่อเหตุอืม
ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ก่อเหตุที่ร้านนวดตรงนี้แล้วนะครับ
นายโรเบิร์ตที่ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปเนี่ยวันนั้นเลยฮะ
สิบเจ็ดกันยายนเนี่ยนะฮะ หนีออกจากร้านตอนสักประมาณสิบเอ็ดโมง
มาอีกสองชั่วโมงประมาณบ่ายโมงไปก่อเหตุซ้ำอีกนะฮะค่ะ
พยายามจะไปข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสองปี ที่ริมถนนมิตรภาพบ้านไผ่
อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นน้องเขาขายน้ำผึ้งอยู่
ท่านผู้ชมนึกภาพร้านขายน้ำผึ้งตามถนนตามริมทางอะ
คือเหมือนเป็นร่มเป็นเพลิงอะเนอะ อย่างนั้นยังไปจอดรถแล้วจะไปข่มขืนเขาเลยอะ
โอ้ยตายแล้ว บ่ายโมงนะ คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับแม่ของน้องนะครับแม่ของน้องยืนยันว่า
ผู้ต้องหามาก่อเหตุอย่างนี้จริงนะครับที่ร้านเนี่ย
แบ่งเป็นสองร้านห่างกันห้าร้อยเมตรนะลูกสาวเนี่ยไม่ได้ไปโรงเรียน
ช่วงโควิดก็เลยมาช่วยแม่เนี่ยขายน้ำผึ้ง ก็เลยแบ่งกันดูคนละร้าน
ค่ะ ช่วงเกิดเหตุวันนั้นลูกอยู่คนเดียวนะมอเตอร์ไซค์วิบากสีแดงเนี่ย
ขี่ผ่านหน้าร้านไปไม่นานวกกลับมาจอดข้างร้าน
แล้วชาวต่างชาติคนนี้มาถึงมากระชากคอเสื้อจะมาปล้ำลูกลูกก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือนะ
สุดท้ายเนี่ยคนร้ายต่อยปากลูกไปทีหนึ่งนะฮะ โอ้โหเด็กอายุสิบสองนะ
แล้วดูร่างตัวเอง คือโชคดีมากที่ตอนนั้นมีคนขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ย
เขาผ่านมาเห็นพอดีนะครับเขาจอดรถบีบแร่ไล่ไปสองครั้งนะฮะ
คนร้ายถึงปล่อยตัวเด็กแล้วขี่รถหลบหนีไปนะครับ สุดยอดไปเลยค่ะ
แม่พาลูกไปแจ้งความไว้ที่สพบ้านไผ่ฮะพอตำรวจเนี่ยไล่ไปไล่มา
คนเดียวกันกับที่ก่อเหตุที่ร้านนวดที่อำเภอเมือง คนขับรถบรรทุกนี่
เล่าเหตุการณ์เอาไว้ให้ฟังด้วยนะฮะเดี๋ยวทั้งฟังฟังทั้งคุณแม่ของน้องนะครับ
แล้วก็คนขับรถบรรทุกที่เป็นพลเมืองดีที่ไปช่วยเด็กด้วยนะฮะ
แบบเสียใจมากเลยค่ะตอนนั้นร้องร้องไห้เลยค่ะ
คือสั่นไปทั้งตัวเลยค่ะพอไปถึงพอไปถึงลูกรู้แบบนั้นเลย
เอาลูกไปโรงพักเลยค่ะตอนนั้นคือไปแจ้งความเลยค่ะ
พอเราไปเปิดทีวี เราไปเห็นข่าวที่ว่าไอ้ฝรั่งทำร้ายหมอนวด
แล้วก็เลยเรียกเรียกลูกสาวมาดูว่ามันใช่ฝรั่งคนเดียวกันไหม
ลูกสาวยืนยันว่าคนเดียวกันค่ะจำจำได้เพราะว่าใส่ชุดเดียวกันกับที่
ก่อเหตุกับน้องค่ะแต่เด็กอะค่ะมันยังกล้าทำร้ายเอากำปั้นนะคะ
ตีต่อยปากลูกเราได้ค่ะคิดว่าถ้าไม่มีคนเจอ
ส่งสัญญาณแต่รถก็คือเพื่อให้เขาหยุดทำร้าย น้อง
พอสักพักเขาไม่หยุดเราก็ตอนนี้เราก็เตรียมหาที่จอด
แต่ว่าตรงนั้นมันไม่มีที่จอดที่ปลอดภัย
เราก็เลยต้องต้องจำเป็นที่จะต้องจอด

เพราะน้องเขาตะโกนเรียกให้คนช่วย

ตรงนั้นไม่มีใครตะโกนเรียกช่วยเขาได้
เพราะว่ามันอยู่ห่างกันไม่มีใครนั่นเลย
แล้วตรงนั้นมันเป็นข้างทางด้วยเป็นป่าด้วย
ถ้าไม่มีคนเห็นก็น้องอาจจะโดน
เพราะฉะนั้นก่อเหตุไว้ที่ขอนแก่นเนี่ยสองคดีนะฮะ

คดีของพนักงานร้านนวดแผนโบราณเนี่ยสพเมืองนะฮะ
คดีของน้องเด็กผู้หญิงอายุสิบสองปีสพบ้านไผ่
เจ้าหน้าที่กำลังรอรับตัวอยู่นะฮะหลังจากที่จับได้ที่กรุงเทพเมื่อช่วงเช้าตอนนี้กำลังส่งตัวกลับไปที่ขอนแก่นเพื่อดำเนินคดีต่อนะครับ จับได้สักทีนะ คือถ้าจับไม่ได้ไม่รู้จะไปก่อเหตุอะไรอีกนะ ค่ะ อืม ไม่แล้วคือดูน่ากลัวมากคือเขาก็ผวากันไปหมดอะค่ะว่าจะไปอยู่ที่ไหนจะตามไปจังหวัดไหนแล้วแบบโอ้ยพนักงานร้านทัวร์เขาก็กลัวกันหมด ครับ